ผมนี่ได้รับการปลารบจากคนลาดกระบัง
บอกเบิร์ตน้ำท่วมรอบนี้มันไม่ค่อยระบายว่ะ
มันเป็นอะไรวะคือเขาถามเราแบบนักข่าว
เราก็บอกว่าไม่รู้จริง
เพราะว่าลาดกระบังเนี่ยท่วมไหมท่วมตรงนั้นต่ำนะ
แต่ไม่เคยท่วมขังนานขนาดนี้
โอ้โหโป๊ะมันแตก

นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ดูเลยเนี่ยนี่เรื่อง

น้ำไหลแล้วเนี่ยไอ้น่ะพอเอากระสอบทรายน้ำเริ่มไหลแล้ว

โอ้ย ดูดิอะ

บังโป๊ะมันแตกเพราะว่าไปเจอกระสอบทราย

ไม่ต้องสืบว่ากระสอบทรายมาจากไหน

ผมเนี่ยนะคุยกับคนที่เขาทำงานระบายน้ำ
ไม่พูดชื่ออยู่ในกรุงเทพมหานคร

เขาบอกว่าการเอากระสอบทราย
ผมเคยสงสัยจำได้ไหมเขาไปเจอกันที
ผมเคยสงสัยว่าไอ้กระสอบทรายเนี่ยมันใช่เหรอวิธีแบบนี้

ใช่คือวิธีป้องกันน้ำที่มันท่วม

เขาบอกว่าการที่จะเอากระสอบไปไว้ตรงจุดไหนยังไง

เหรอ เออมันลืมลืมกันมั่งอะ
แต่คนหลวงแพ่งเขาไม่โอเค
จำได้ใช่ไหมตอนนั้นที่เรารายงานไป
ทีแรกมีกระแสข่าวว่าผู้ว่าชาติชาติโดนวางงาน
โดนวางยาแต่ทีหลังก็อะอาจารย์ชัชชาติก็ไปถามมาละ

เอาไอ้กระสอบนี้เอาไปไว้ทำไมคือกันน้ำไหลย้อนกลับมา
ใช่แต่ทีนี้มาร์คไว้แล้วนี่ใช่ไหมพี่น้ำแข็ง

เขียนพิกัดเอาไว้แล้วว่าจุดไหนวางยังไง
แต่ไม่กลับไปเอากระสอบขึ้นมา

หลวงแพ่งซอยหกเขาไม่ทนแล้ว
บอกที่อื่นแห้งทำไมหลวงแพ่งซอยหกมันท่วมวะ
ดูดิ แล้วน้ำท่วมหลายวันวันแรกฝนตกตกน้ำมันดิ้น
น้ำมันดิ้นน้ำมันไหลมันไม่เหม็น
พอสามสี่วันแล้วน้ำแข็งเอ้ย
มันยุบยิบยุบยิบตรงง่ามเท้าเลยแหละ นะ
น้ำไม่ท่วมแล้วไม่เดือดร้อนหรอก

เป็นไปตามในคลิปชาวบ้านไปเจอต้นต่อของปัญหา
แล้วก็สอบทรายจำนวนมากอุดอยู่ในท่อระบายน้ำครับ
ชาวบ้านเล่าบอกหลวงแพ่งซอยหกถูก

เฮ้ยสิบกันยายนนี่มันขึ้นตุลาแล้วนะ

เพราะในซอยข้างไปเจอกระสอบทรายอุดอยู่
ชาวบ้านทำยังไงรู้ไหมรวมตังค์กันนะ
ชาวบ้านรวมตังค์กันเออ ต้องใช้ตังค์ชาวบ้านเหรอ
ไปจ้างคนมาลอกเจอกระสอบทรายจริงครับคุณผู้ชมครับ

หลังจากนั้นชาวบ้านก็ล้วงล้วงล้วงเอากระสอบทรายออกมา
แล้วใช่ไหมพอล้วงกระสอบทรายมาเสร็จปั๊บ
ไอ้น้ำที่มันเจิงอยู่ไหลจู๊ดจู๊ดจู๊ดจู๊ดลงท่อไปเลย

ฮะโอ้ยเรื่องนี้คุณชัชชาติว่ายังไง
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพอทราบข่าว
ลงพื้นที่ไปซอยหลวงแพ่งหกซอยนี้
ไปคุยแล้วไปรับฟังปัญหาของชาวบ้าน
คุณชัดชาติขอโทษ

จากกระสอบทรายเหล่านี้เป็นกระสอบทรายที่ทางเขต

แม่คุณชาติชาติใช้คำแบบใช้คำแบบผู้บริหาร
ยังไม่ได้เอาออกจึงทำให้น้ำไม่ลดนะครับ
แต่ตอนนี้ท่านสั่งให้ทุกเขตสำรวจท่อระบายน้ำเนี่ย
หากมีกระสอบทรายอุดบล็อกน้ำอยู่ให้เอาออก
ซึ่งระหว่างการลงพื้นที่นายสมบัติวรสินวัฒนา
ท่านรองภูมิในการสำนักการระบายน้ำ
ชี้แจงว่า ชี้แจงว่าเออเอานี้ก็ยอมรับไปเถอะ

เพราะถนนหลวงแพ่งมีระดับน้ำท่วมสูง

นะครับซึ่งคุณชาติชาติก็กำชับ

เมื่อลืมคุณก็ยอมรับ
ขอโทษแล้วก็อย่าทำอีกครับ
ฟังเสียงชัชชาติสิทธิพันธ์ครับ
ที่อุดเนี่ยเพราะว่าหลวงแพ่งเนี่ยระดับน้ำมันสูงครับ ครับ แล้วก็มันไหลเข้าซอยก็เลยปิดแล้วก็สูบออก ครับคงลืมครับ แต่มันนานแล้วนะ เออเอานี้ก็ยอมรับไปเถอะอย่าไป
อะไรเลยมอบตัวเออถ้าลืมก็ลืมก็ขอโทษยกมือไหว้
แล้วก็แก้นะแล้วก็อย่าทำอีกนะครับ
แล้วก็ต่อไปจะจะอุดต้องคุยกัน คือ

คือทำเพราะผมได้รับความรู้มาแล้ว
ว่ามันป้องกันน้ำไหลย้อนกลับจริง
นั่นคือประโยชน์แต่ท่านพอมันป้องกันเสร็จปั๊บเนี่ย
มันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าท่านต้องเอาออก
เพราะถ้าไม่เอาออกเนี่ยจากการแก้ปัญหามันจะเป็นปัญหา

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับชาวบ้านในซอยก็ขอร้องให้ท่านผู้ว่า
ลอกท่อให้หน่อยเพราะว่าน้ำท่วมทุกปี
คุณชัชชาติรับปากชาวบ้านครับบอกว่าเดี๋ยวจะทยอย
จะดำเนินการเพราะในนโยบายของท่าน
ในนโยบายของท่านมีแผนลอกท่อตลอดทั้งปีอยู่แล้ว

โอ้โหผมดีใจนะบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยอะ
บ๊ายบายด้วยนะฮะชาวหลวงแพ่ง
นะครับผมก็อยู่หนองจอกติดราชกระบังนั่นแหละ

หรือถ้าแฟนข่าวคนไหนอยู่พื้นที่ไหนแล้วรู้สึก
ทำไมปีนี้มันท่วมนานจังวะทำไมน้ำไม่ไหลออกสักที
ลองมาบอกกันหน่อยอยากรู้เหมือนกันนะฮะ